ครับนี่ยังมือเย็นมือสั่นอยู่เลยครับ ครับ ก่อนหน้านี้พวกเราทั้งคู่มีความกังวลอะไรไหมครับ เกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านเรา ก็จริงๆก็กังวล

อย่างมีมาตรการอะไรยังไงบ้าง
ใช่ครับก็ก็ ให้ทางโรงแรมเอาน้ำยาฆ่าเชื้อเช็ดทุกอย่างหลายรอบในห้อง
นะครับ แล้วก็จะมีก่อนเข้างานก็จะมีวัดไข้อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มีเอ่อเจลล้างมือให้ครับ ใกล้ๆครับความรู้สึกของเราบ้างในฐานะเจ้าสาว
สำหรับริต้านะคะริต้าก็รู้สึก คือหนักใจมากๆเลยค่ะหนัก
ใจมากๆ เพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นเหตุการณ์ที่เรารู้สึกมัน มันมันสุดวิสัยจริงๆ
ไทยด้วย แล้วเราก็ปรึกษากันด้วยว่า เอ๊ะ เราจะควรจะทำยังไงดี
ควรจะเลื่อนไหมหรือจะยังไง
แต่ว่าพอเรามาปรึกษากันลึกๆแล้วเนี่ย

เพราะทุกอย่างมันจัดเตรียมอะไรไว้หมดแล้ว
แล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าอย่างนั้นเราก็จัดงานมงคลสมรสให้ดีที่สุดนะคะ
แล้วก็เตรียมการอย่างรอบคอบมากที่สุด
ไม่ว่าจะเป็นการรักษาความสะอาดการฆ่าเชื้อต่างๆนะคะ
แล้วก็โรงแรมเนี่ยเขาก็ดูแลเรื่องความสะอาดแบบอย่างดีมากๆเลยนะคะ
แล้วก็ด้านหน้าก็มีพยาบาลนะคะ คอยตรวจวัดไข้นะคะ
แล้วก็มีแอลกอฮอล์ตามจุดต่างๆนะคะก็
เราก็พยายามทำหน้าที่ของเรานะคะให้ดีที่สุด
แต่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เข้ามากระทบเราสองคนเหมือนกันค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องเลือกที่จะมีความสุข

ตามริต้าว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะคือ
มันเป็นเรื่องของคนสองคนใช่ไหมคะ
แล้วก็เป็นเรื่องของความรักของเราทั้งคู่
แล้วก็ในเมื่อเราจะจัดงานวันที่ สิบเก้า เป็น
ก็คือวันนี้ก็ขอให้สถานการณ์ต่างๆ วันนี้ก็ขอให้พี่ๆทุกคนนะคะ
ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่ยืนยันที่จะมาร่วมงานนะคะ
แล้วก็มีหลายคนที่เขาเป็นประเทศเสี่ยงอย่างนี้
เขาก็ส่งข้อความแสดงความยินดีมา

ช่วยเล่าถึงตอนเมื่อ พิธีหมั้นเมื่อต้นปี
ย้อนกลับไปตอน แต่งงานวันนั้นวันที่สี่ ย้อนกลับครับก็เอ่อ

อันนั้นก็เป็นฤกษ์ที่ท่านเจ้าคุณให้มานะครับ
ก็อันนั้นก็เป็นพิธีภายในครอบครัว
ก็ ตอนแรกคุยกันเนี่ยบอกว่าตอนงานหมั้นเราอยากให้เป็นพิธีเล็กๆเป็นเป็นเฉพาะ

สรุปเชิญแขกประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ คนครับ
ตอนแรกก็บอกกับลิต้าว่าก็แขกคนละครึ่งก็แล้วกัน
เงี้ยครับไปมาไปมาเฉพาะญาติผมอย่างเดียวก็เข้าไปแปดสิบแล้วครับ
สรุปคือผมก็ได้มาประมาณร้อยสิบคน
เป็นบรรยากาศแบบที่ตามประเพณีไทย
ก็มีคุณพ่อ
ก็พี่ๆครอบครัวแล้วก็เอ่อ
พื่อนที่สนิทจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ วันนั้นผู้ใหญ่ให้พรอะไรกันบ้างครับ

เพราะวันนั้นผู้ใหญ่ทุกคนที่ขึ้นมารดน้ำนี่คือแบบว่ารู้สึกได้เลยว่า
ทุกคนตั้งใจจริงๆแบบว่าแบบว่าไม่ไม่ได้แบบรีบหรืออะไร
นี่คือแบบให้พรอย่างจริงจังและตั้งใจ

อะค่ะแล้วก็ตัวริต้าเองก็รู้สึกว่าเราเป็นผู้หญิงที่ โชคดีจังเลย
ที่ได้เจอผู้ชายคนนี้ที่รักเรามากๆ
แล้วก็ครอบครัวของพี่กรณ์ก็น่ารัก
แล้วก็ให้การต้อนรับต้อนรับริต้าที่อบอุ่นมากๆ
เราก็รู้สึกว่าเราเป็นผู้หญิงที่ ที่โชคดีจริงๆอะค่ะ
แล้วก็ด้วยความรักที่เขามอบให้อย่างเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้เรารู้สึกซาบซึ้งมากๆ
ก็ร้องไห้ไปทั้งวันเลยค่ะ
ใช่ไหมคะสำหรับวันนั้น คือประทับใจ
มากๆค่ะ แล้วก็ เอ่
รวมถึงผู้ใหญ่ทุกท่านที่ตั้งใจมาร่วมงานวันที่สี่นะคะ
ก็รู้สึกได้เลยค่ะถึงความตั้งใจของผู้ใหญ่ทุกท่าน
ได้บอกกับทางคุณแม่ของริต้าว่าไม่ต้องห่วงก็จะดูแลให้ดีที่สุดนะครับ
ก็ได้ได้บอกกับทางคุณแม่ของริต้าว่าไม่ต้องห่วงก็จะดูแลให้ดีที่สุดนะครับ
มั่นใจยกลูกสาวให้แล้ว
หน้าที่สามีให้ดีที่สุดครับ แล้วเขาได้มีตัวบอกพี่ต้าว่าอะไรบ้างครับให้ดูแลพี่กรณ์ไง อแม่อะไรอย่างเงี้ย พ่ ของพี่กรณ์ได้แบบ แบบ ฝากที่
อะไรอย่างเงี้ยให้เราไหมคะอะไรอย่างเงี้ย การแนวทางการใช้ชีวิตคู่อะไรเงี้ยค่ะ
นะคะก็ คุณแม่ของคุณกรได้จากไปแล้วนะคะ
แล้วก็ริต้าก็ เขาก็จะเป็นคนที่รักคุณแม่มากๆ
เพราะตอนนี้ก็เป็นพี่พ่อแล้วก็พี่ชายของเขานะคะ

เขาก็ บอกริต้าว่าให้ดูแลพี่โต
อย่างดีให้ดูแลดีๆแล้วก็เขาไม่ได้บอกถึงแค่
เราดูแลเขาดีๆนะคะเขาจะบอก
ว่ามันเป็นเรื่องของของเราสองคนแล้วนะ เราต้องดูแลกันและกันดีๆ แล้วก็ ไม่ว่าจะทะเลาะกันหรือไม่ไม่พอใจกันก็ต้องคุยกัน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ขอให้เราต้องคุยกันในทุกๆเรื่อง
เราสองคนปรับตัวได้ยังครับเพราะว่ามาใช้ชีวิตร่วมกันแล้วอะไรอย่างนี้
ก็มีปรับไปเรื่อยนะครับ
อย่างตอนนี้ก็คือเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่คอนโดใหม่
ให้มันเข้าที่เข้าทางอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็อันเจออันนี้จริง ๆ แล้วคือผมขออนุญาตว่าอยากให้อยากให้โฟกัสเรื่องของความรักเรามากกว่า
คืออย่างในเรื่องสินสอดก็คือให้เอ่อ สมฐานะเขาก็แล้วกันเป็นการให้เกียรติทางทางผู้หญิงคนที่ผมรัก
นะครับ แต่ว่าคือในเรื่องของ ตัวเลขอันนี้ขอ อนุญาตว่าเป็นเรื่องภายใน ครอบครัว ครับ อืมเหมือนกันของกูก็มีวิบวับวิบวับ มาก หลังจากใช้คำว่าสามี ภรรยา กันแล้ว ชีวิตเปลี่ยนไปเยอะไหมคะหรือว่าได้เห็นมุมอะไรของอีกฝั่งที่แบบไม่เคยเห็นมาก่อน วิ บวับอืม ครับ ก็

คือแบบว่าเขาก็พยายามปรับตัวเป็นภรรยาที่น่ารักนะครับ

ใจครับ อร่อยครับ อร่อยไหมครับ จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ

แซนด์วิชแฮมชีสมีแบบว่าทำพวกเอ่ออาหารสุ
คนที่ทาน เก่งนะคะ เห็นแบบ นี้คือทานเก่งมากๆมี คนโผล่มาด้าน หลังด้วย
แล้วก็เขาจะชอบหิวตอนเช้า
ทั้งคู่นะคะก็เพิ่งจะย้ายเข้ามาในคอนโดเองค่ะ ก็
ในคอนโดเนี่ยก็เริ่มซื้ออุปกรณ์บางอย่างสำหรับทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำเมนูง่ายๆค่ะที่เขาตื่นเช้ามาก่อนไปทำงาน

ไปลงคอร์สเป็นแบบแม่บ้านเพื่อจะทำให้กับพี่กรณ์เต็มตัวอะไรอย่างเงี้ย มีไหมครับมีคิดไปไหมครับ ยังยัง
ก็ก่อนเขาออกไปทำงานก็ให้เขาได้อิ่มก่อนอะไรอย่าง

แน่นอนคนเราพออยู่ด้วยกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมันก็ต้องมีสิ่งใหม่ๆที่ปรับตัวกันไปเรื่อยๆ
แต่ก็เป็นสิ่งที่ดีครับเป็นเรื่องใหม่ที่น่าเรียนรู้ซึ่งกันและกัน

ถ้า ดวงกลางๆอาจจะมาช้าหน่อยแต่ว่าก็มีการปรึกษาคุณหมอนะคะ
คือเขาเขาไม่อยากให้ต้องไปเครียดหรือกดดันเรื่องนี้
ถ้าเกิดวันหนึ่งมีก็ถือว่าเป็นความโชคดี
แต่ถ้าเกิดว่าไม่มาก็ไม่ต้องไปเครียดหรือไปซีเรียสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาจะเป็นคนน่ารักคือเขาไม่เคยกดดันเรื่องนี้กับเราเลย
แต่ว่าแน่นอนเราก็อยากที่ก็อยากให้เป็นเรื่องของธรรมชาติ
คือเขาเขาไม่อยากให้ต้องไปเครียดหรือกดดันเรื่องนี้
ถ้าเกิดวันหนึ่งมีก็ถือว่าเป็นความโชคดี
แต่ถ้าเกิดว่าไม่มาก็ไม่ต้องไปเครียดหรือไปซีเรียสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาจะเป็นคนน่ารักคือเขาไม่เคยกดดันเรื่องนี้กับเราเลย
แต่ว่าแน่นอนเราก็อยากที่จะรู้ว่าการมีลูกต้องเตรียมตัวอะไรยังไง
ก็มีไปปรึกษาแพทย์ค่ะ แล้วก็มีเอิ่ม กินวิตามินบำรุงอะไรอย่างเงี้ย
ทำอะไรที่เราทำได้เราเตรียมตัวไว้ก่อน
อย่างเช่นการออกกำลังกายให้แข็งแรง การทานวิตามินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าตอนแรกก็อยากให้มันเป็นเรื่องของธรรมชาติก่อนค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ก็สามารถเห็นพี่ริต้าอยู่อยู่หน้าจอได้เหมือนเดิมใช่ไหมครับยังรับงานได้เหมือนเดิมใช่ไหมครับ ได้ครับได้ครับ เรื่องงานในวงการก็คือ
ก็รับงานปกตินะคะ มีงานอะไรสามารถติดต่อริต้ามาได้นะคะ ครับ
ไม่ได้ไม่ได้หายไปไหนนะคะ คืองานอะไรก็แล้วแต่เลยก็
ครอาจจะใช้เวลาการถ่ายทำนานนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้มีค้างอยู่บ้างไหมฮะละครหรือว่าเคลียร์กันไปหมด ลิต้าไม่มีแล้วค่ะลิต้าจบแล้วกับละคร ค่ะ ครับ แพนฮันนีมูนคู่เราสถานการณ์แบบนี้มันเลื่อนออกไปเลยไหมครับที่เราวางวางไว้ ก็จริงๆฮันนี่
ฮันนีมูนตอนนี้ก็คงไปไหนลำบากนะครับ
ทั่วโลกก็อย่างที่ทราบสถานการณ์กัน
แต่ว่าก็โชคดีว่าก่อนหน้านี้เราก็ได้มีไปเที่ยวเล็กๆน้อยๆกันมาบ้างอะไรเงี้ย
ก็เดี๋ยวรอเมื่อทุกอย่างมันสถานการณ์เรียบร้อยแล้ว

ตอนแรกยังไม่ได้สรุปแต่ก็มีคิดหลาย ๆ ที่อะครับ

แต่ว่าสถานการณ์แบบนี้ก็คง ตอนนี้เด็กอยาก
ก็ฮันนีมูนกันที่กรุงเทพก่อนครับ ขออนุญาตถามเรื่องเกี่ยวกับการจดทะเบียนสมรส
มาเรียบร้อยแล้ว ก็ทุกวันนี้ก็
จะเป็นนางศรีริต้าเจน
พาสปอร์ตใหม่ก็เรียบร้อยแล้วครับ เป็นคนพาไปเรียบร้อยเลยค่ะ พี่ตั้งใช้คำว่านานเลยไม่ไม่นาน

แล้วก็ยังไม่ได้ไปเปลี่ยนบัตรประชาชนสักทีนึง
พี่กรณ์ก็พาเราไปจัดการเปลี่ยนเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ตามบัตรประชาชนก็เป็นนานแล้วค่ะ เรียบร้อย ครับถามถึงงานในวันนี้หน่อยครับฉลองมงคลสมรสคอนทรงคอนเซ็ปต์เป็นยังไงบ้างครับ ค่ะ ครับก็จริงๆคอน
เอ่อจะเป็น

เพราะผมก็ทำงานทางด้านอสังหาอะไรอย่างนี้นะครับ
จะเอาทั้งสองอย่างมาผสมผสานกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
สำหรับ งานฉลอง ค่ะ สามชุดค่ะสามชุด ชุดนี้

เห็นเมื่อสิบนาที เมื่อกี้ เป็นความ ลับนะคะอยากจะอยากจะบอกว่าเก็บความลับคือ
พี่กรณ์เพิ่งจะเห็นชุดนี้เอง คือพี่กรณ์จะไม่เห็น เห็นแล้วรู้สึกยังไง

ตกใจว่ามันใหญ่โตมโหฬาร
คือสามเราเก็บเป็นเซอร์ไพรส์เลยเหรอ ครับ เรา เก็บเป็น
ยกเว้นยกเว้นชุด after party ค่ะ

แต่ว่าสองชุดใหญ่ของวันนี้นะคะ
ก็คือชุดนี้เขาเพิ่งเห็นเมื่อสิบนาที

เขาก็ตกใจมากเลยค่ะ เขาก็
เขาก็คิดว่าชุดคงจะใหญ่ประมาณนึง

ไม่คิดว่าจะใหญ่ต้องใช้คนแบกหกคน

สามสิบโล คือ ใช่ค่ะ ก็ค่ะ
ก็ ค่ะ จ้ะ มี ลิต้า

เราก็อยากรู้สึกว่าคือผู้หญิงอะนะคะ

ชอบไหมคะ ชอบครับ ชอบมากครับ ชุดฉลอง

ใครเห็นมาก่อนเลย ค่ะ ไม่บอกค่ะ

นอกจากชุดที่เป็นความลับแล้วมีเซอร์ไพรส์อะไรเจ้าบ่าวไหมคะในงาน

ไม่มีครับ แล้วพี่ไม่มี
จริงจริงๆว่าอันเนี้ยเซอร์ไพรส์สุดแล้ว
เพราะว่าโหยการเก็บเรื่องชุดเป็นความลับนี่ยากมากเลย นะคะ ผมผม

คือพี่กรณ์เพิ่งจะเห็นชุดนี้เอง ค่ะ พี่กรณ์ ไม่เคย เห็นชุดมาก่อนเลยค่ะ คือพี่กรณ์ จะไม่ เห็นอะไรเลยของเราที่เราเตรียมไว้เห็น แล้วรู้สึกยังไงบ้างคุณกรณ์เห็นชุดนี้ก็ ตกใจว่ามันใหญ่โตมโหฬาร
คือสามเราเก็บเป็นเซอร์ไพรส์เลยเหรอ ครับ ทั้งสาม ชุดเลย อ๋ อ เรา เก็บเป็น เซอร์ไพรส์ยกเว้นยกเว้นชุด after party ค่ะ ชุดนั้น

สองชุดใหญ่ของวันนี้นะคะก็

ก่อนเดินลงมาเมื่อกี้นี่เอง
ก็ตกใจมากเลยค่ะ เขาก็
เขาก็คิดว่าชุดคงจะใหญ่ประมาณนึง
แต่ว่าไม่คิดว่าจะใหญ่ข
ไม่คิดว่าจะใหญ่ต้องใช้คนแบกหกคน

ก็ค่ะก็ ค่ะ ริต้าแล้วอีก ชุดหนึ่ง ก็เก็บเป็น ความลับ
เราก็อยากรู้สึกว่าคือผู้หญิงอะนะคะ

เราชอบไหมคะ ชอบครับ ชอบมากครับ

ไม่มีใครเห็นมาก่อนเลย

เรื่องชุดเป็นความลับนี่ยากมากเลยนะคะ

เก็บไว้แบบไม่บอกใครไม่มีใครรู้เลย
ทุกคนในครอบครัวพี่กรณ์ก็ไม่มีใครรู้เลยค่ะ

ครับ ทั้งคู่มีความในใจ
อะไรอยากจะบอกกันไหมครับกับหน้า คำสัญญา

กันบ้างไหมฮะสองคน

ก็อยากจะขอบคุณเขาที่ เข้ามาในชีวิต
ช่วงดีช่วงไม่ดีแล้วเขาก็อยู่เคียงข้าง

อีกรอบได้ไหมคะ
พี่ริต้าค่ะ มีอะไรจะบอกพี่จอไหมคะ สำหรับริต้านะคะ
ก็ตัวริต้าอยากให้ความเชื่อมั่นนะคะ ว่าริ
ต้าจะรักรินตลอดไปทั้งชีวิตของลิต้า
แล้วก็ไม่ว่าจะยามทุกข์ยามโศกยามมีหรือยามไม่มีต้าก็จะดูแลคุณอยู่แบบนี้ตลอดไป โอ้ย

ขอบคุณครับอะเดี๋ยวให้ insert นะคะ
ยืนได้ไหม ยืนได้ครับ

ก็แบบธรรมชาติเลยค่ะ คือปล่อยแล้วใช่ไหมคะ จะปล่อยวันนี้วันแรกเลยค่ะ
อันนั้นเปิดลิ้นก่อนก็ได้ครับเราจะได้ไม่ต้องเรียงตัว